เสียชีวิตที่หน้าวิลล่าหรูที่หาดราวัยจังหวัดภูเก็ต
ตอนนี้นะคะตำรวจคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นความขัดแย้งเกี่ยวกับธุรกิจผิดกฎหมาย
เพราะข้อมูลที่ได้มานะคะผู้ตายเนี่ยเป็นคนร้ายที่ทางการอินเดียต้อง
กันตัวและนี่มีภาพจากกล้องวงจรปิดสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะนี่มุมแรกค่ะ
จะเห็นว่าพอรถมาจอดผู้ชายสองคนวิ่งจากชายหาดไปยังวิลล่า
วิลล่านี่อยู่ริมหาดราวัยในภูเก็ตนะคะ
และจากนั้นกล้องวงจรปิดที่หน้าวิลล่า
จับภาพผู้ชายแคนาดาขับรถเข้ามาจอด
แล้วก็มีคนร้ายสองคนที่วิ่งมาจากชายหาด
วิ่งเข้ามาตรงนี้ค่ะเป็นภาพต่อกันนะคะ
วิ่งเข้ามาหลบอยู่ข้างรถเก๋งสีขาวที่จอดอยู่
รอจังหวะที่หนุ่มแคนาดาเดินออกจากรถค่ะ
คนร้ายทั้งสองวิ่งเข้าไปเลย
กระหน่ำยิงหนุ่มชาวแคนาดาจนล้มลงและเสียชีวิตที่จุดนั้นเลย
จากการตรวจสอบเบื้องต้น สิบเก้า นัดค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มครึ่งสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
หลังจากนั้นคนร้ายวิ่งหนีกลับไปทางริมหาดเหมือนตอนที่วิ่งมาเลย
ส่วนจุดเกิดเหตุไม่มีใครทราบว่ามีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้น
จนกระทั่งรุ่งขึ้นนะคะ
ก็คือวันที่ห้ากุมภาพันธ์เวลาหกโมงครึ่ง
พนักงานทำความสะอาดเข้ามาทำความสะอาดวิลล่า
เลยมาพบศพได้แจ้งตำรวจนะคะ
ตำรวจสภ.ฉลองพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบจุดเกิดเหตุค่ะ
ทราบชื่อผู้ตายผู้ตายชื่อว่าในซิงแมนดีฟ
สัญชาติแคนาดานอนหงายจมกองเลือดค่ะ
มีร่องรอยกระสุนทั่วร่างสิบนัด
ปลอกกระสุนเก้ามมจุดสามแปดรวมสิบเก้าปลอก
จากการสืบสวนสอบสวนเบื้องต้นคาดว่าคนร้าย
รู้ว่าผู้ตายพักอาศัยอยู่ในวิลล่านี้มาดักซุ่มค่ะ
จนกระทั่งผู้ตายขับรถมาจอด
สบโอกาสลงมือเพราะเป็นวิลล่าส่วนตัว
แยกออกจากห้องพักของโรงแรม
เบื้องต้นคาดว่าคนร้ายเป็นชาวต่างชาติเช่นเดียวกัน
เพราะลักษณะรูปร่างค่อนข้างใหญ่
สวมหมวกโม่งและผ้าปิดบังใบหน้า

ภายในวิลล่าที่ผู้ตายเข้ามาพัก
พบสิ่งของต้องสงสัยหลายอย่าง
จะเป็นสิ่งผิดกฎหมายเชื่อว่าคนร้ายค่ะ คนร้ายมากันสองคนเนี่ยอาจจะถูกส่งมาจากต่างประเทศเพื่อมาปิดบัญชีอะไรสักอย่าง
หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติที่พักอาศัยอยู่ในประเทศไทย
แล้วถูกจ้างวานให้มาฆ่า
พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด
เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบประวัติผู้ตาย
ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
เดินทางมาที่ไทยตั้งแต่ปีห้าเก้าอะค่ะ
และเป็นคนร้ายที่ทางการอินเดียต้องการตัว
ล่าสุดเดินทางเข้ามาที่ภูเก็ต ยี่สิบเจ็ด มกราคม
มสังหารน่าจะมาจากความขัดแย้งเรื่องธุรกิจผิดกฎหมาย
ตอนนี้เองตำรวจกำลังเร่งล่าตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ
อันนี้เห็นไหมคะผัวพันธุรกิจมืด
ขัดแย้งแก๊งเดียวกันทางการอินเดียต้องการตัว
นี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะเกี่ยวกับผู้ตายค่ะ ครับ อืม